ท่านผู้ชมครับตามการเมืองกันต่อเลยก็แล้วกัน
คือการเมืองไทยตอนนี้เนี่ยต้องจับตาจริงนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คือ

จริงยังเลยนะเพราะว่ากรกตก็ยังไม่ได้มีการ
ประกาศรองรับสอสอแต่คนมองข้ามช็อตไปหมดแล้ว
คือถ้าจะเอาตามแบบไทม์ไลน์ของปฏิทินการเมืองไทยเนี่ย
นู่นนะฮะน่าจะไปถึงนู่นกลางเดือนสิงหาคม ใช่
ถ้าจะโหวตเลือกนายกเรียกประชุมรัฐสภากันนะ
ดูตรงนี้หน่อยนะฮะตัวเลขณขณะนี้
อย่างที่ทราบนะครับมีซีกของทางฝั่งของก้าวไกลที่เขาประกาศแล้ว
ว่าเขาจะชวนพักร่วมฝ่ายค้านเก่า
แล้วมีพักใหม่เข้ามาเสริมเนี่ยมาจับมือกันตั้งรัฐบาล
แต่มันยังขาดเสียงอยู่ที่จะต้องไปเติม
เพื่อให้ได้เสียงในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่ต้องใช้เจ็ดร้อยห้าสิบคนต้องใช้กึ่งหนึ่ง
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง จะเอาหกสิบหกเสียงจากไหน ใช่ค่ะ
สวเนี่ยนอกจากจะยังเสียงแตกกันอยู่

แต่คาดหมายกันว่าส่วนใหญ่น่าจะไม่โหวตให้หรือเปล่า
เสียงอาจจะไม่ถึงหกสิบหกเสียงเนี่ย
บางคนเนี่ยโยนกลับมาที่พักก้าวไกลนะฮะ

ถามว่าเอ๊ะ ตกลงคุณถึงแล้วเหรอสามร้อยสิบเสียง
คุณมีรัฐบาลแล้วเหรอ ที่วันนั้นที่แถลงเนี่ย
วันนั้นก็แค่แถลงบอกว่า โทรไปคุยโทรไปเชิญกัน
เพื่อจะจับมือกันเท่านั้นเอง มันยังไม่ได้ตั้งโต๊ะแล้วแบบเห็นกันอย่างเป็นทางการเนี่ย อืม
ยังไม่ได้แถลงข่าวร่วมกันชัดเจนว่าพักที่หนึ่งสอง
ยินดีร่วมตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลอย่างนี้ยังไม่มี
เห็นไหมสวบอกแล้วคุณบอกคุณคุณได้แล้วเหรอ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะฮะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ
มอบหมายให้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
ไปประสานงานเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ นี่นะฮะ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ
ใส่สูตรใส่แว่นยืนคุยกับผู้สื่อข่าวอยู่นะครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าหัวหน้าพักเก้าไกลมอบหมาย
ให้เป็นตัวแทนพักในการไปประสานงานกับพักร่วมฝ่ายค้านเดิม
คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เดี๋ยวจะนัดหมายเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้น
โดยจะไปคุยกับทางพักเพื่อไทยเป็นหลักก่อน
บอกว่าต้องคุยกับสองพักกันก่อนคือก้าวไกลกับเพื่อไทย
โดยวันนี้เนี่ยคุณพิทาจะโทรหาหัวหน้าพักทั้งหมดด้วยตัวเองด้วย
สำหรับพักอีกห้าพักที่จะรวมกันหกพักเป็นพักรัฐบาล
จากนั้นจะเปิดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ
เพราะถือเป็นเป้าหมายที่พักก้าวไกลวางเอาไว้
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนข้อกำหนดเงื่อนไขต่างของพักก้าวไกล
ทางหัวหน้าพักเนี่ยมอบหมายให้คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพัก
ไปคุยกับพักร่วมพักอื่นว่าให้เป็นไปตามเงื่อนไขเดิม
ตามที่แถลงข่าวเมื่อสิบห้าพฤษภาคม ก็คือ
ไม่มีพักรวมไทยสร้างชาติและพักพลังประชารัฐ
คาดว่าพักเพื่อไทยน่าจะตกลง แล้วเดี๋ยวจะไปคุยกันต่อ
เกี่ยวกับวาระหลักเนื้อหาต่างของนโยบาย
ที่จะทำงานร่วมกันในฐานะรัฐบาลชุดใหม่
แล้วจะประกาศต่อสาธารณะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง
ต้องคุยกับทางพรรคเพื่อไทยก่อน นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นพรรคใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เมื่อเรื่องหลักเนี่ยมัน สรุปได้แล้วเนี่ย
ก็จะได้ชวนนะครับพรรค ที่เหลือทั้งหมดมาพูดคุยกันนะครับซึ่งก็
แต่ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยวันนี้ยังไง
ทางคุณพิธาก็จะโทรประสานงานกับหัวหน้าพรรคทุกพรรคอยู่แล้ว
ยกเว้นเพื่อไทยว่าเพื่อไทยคุยคุยกันแล้ว

แต่ว่าทีนี้เสียงมันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จพอ

ก็เรื่องนี้จะต้องเป็นการหารือร่วมกันต่อไป
ว่าพรรคอื่นทั้งหมดเห็นว่าอย่างไร
เสียงของพรรคภูมิใจไทยยังมีความจำเป็นอยู่ไหมที่จะต้องมาเลือกเลือก
วันนี้ก้าวไกลยังคิดว่าไม่จำเป็น
ที่ผมได้ข่าวมาเห็นว่าพรุ่งนี้
บ่ายเย็นอาจจะมีแถลงข่าวร่วมกันนะฮะ

เดี๋ยวท่านรอฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ
ซึ่งทางคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลยังยืนยันนะครับว่า
ตัวเลขของพรรคร่วมรัฐบาลในส่วนของก้าวไกลณขณะนี้สามร้อยสิบเสียงคือพอแล้วนะฮะ ค่ะ
จะไม่มีการคุยกับทางภูมิใจไทยหรือพักอื่นเพิ่มเติมนะครับ
คำถามก็คือแล้วเอาไงกับการโหวตเลือกนายก
ยังขาดเสียงอีกหกสิบหกเสียงโดยเฉพาะจากทางสว
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าณขณะนี้สองร้อยห้าสิบสวเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะฮะ
ก้าวไกลพร้อมจะไปหารือแลกเปลี่ยนเดี๋ยวจะติดต่อไปขอพูดคุย
เชื่อว่าการพูดคุยกับสวจะเป็นจะเป็นประโยชน์ที่สุด
เพราะความกังวลไม่สบายใจของสวเนี่ยณขณะนี้สวอาจจะคิดกังวลอยู่ฝั่งเดียว
แต่ถ้าได้คุยกับทางก้าวไกล อาจจะคลายกังวลกันได้
นี่คือท่าทีล่าสุดนะฮะความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทางก้าวไกลเขา
นี่ความจริงแล้วผมก็อยากฟัง ความเห็นจากทางฝั่งของ บรรดา
ผู้ที่เขาเป็น คนที่นิยมชื่นชอบหรือว่าสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะ
ท่านคิดว่าณขณะนี้ พรรคก้าวไกลเนี่ย ควรจะฝ่าฟันไปให้ถึงการโหวตเลือกนายก
แล้วผ่านด่านการโหวตเลือกนายกคุณพิทาเป็นนายกเนี่ย

อาจารย์วิศนุบอกว่าเอาไมตรีไปแลกใจสว
บางคนบอกว่าเอานโยบายไปเดินสายหาเสียงกับสวอีกรอบให้รู้ว่า
จริงแล้วที่บอกว่านโยบายมันดูแข็งกล้าวดูก้าวร้าวเนี่ย
มันใช่ไม่ใช่ยังไงแบบไหนเพื่อให้เขาเข้าใจ
หรือเติมเสียงเข้าไปเลยเอาให้เป็นพักรัฐบาลที่โหวตนายกได้แบบไม่พึ่งสวไปเลย
ท่านคิดว่ายังไงเอาไปหาฝ่ายค้านเข้ามา
ฝั่งรัฐบาลเดิมทางฝั่งภูมิใจไทยหรือใครก็แล้วแต่ไปเอามาเพิ่ม

หรือไปคุยกับสวเขาแต่ถ้าเกิดต้องยอมลดเงื่อนไขลงมา
ลงคะแนนเสียงให้พักเนี่ย ท่านโอเคไหม
อะรับได้ไหม อ่าถ้าเกิดสวเขาบอกโอ้โหเรื่องนี้มัน

ต้องตัดตรงนี้เนี่ยท่านจะว่ายังไงนะครับ

รองหัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิจารณ์ชาววัฒนะชาวพัฒนาวงศ์นะฮะ
บอกว่ายังเชื่อมั่นกับบางภาคการเมืองที่เคยพูดเอาไว้
ว่าจะยกมือให้กับแคนดิเดตของพักก้าวไกล หรือว่าของพักที่ได้เสียงเป็นอันดับหนึ่ง
ในการเลือกตั้ง ซึ่งนี่คือความสวยงามของประชาธิปไตย
ซึ่งทางพักเก้าไกลเนี่ยขอเรียกร้องแบบนี้
พรรคเพื่อไทยนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
วันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกา แกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนัดพบปะพูดคุยหารือกัน
แต่สถานที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นที่ไหน
จะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวรอฟังนะครับ
เลขาธิการพรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
คาดว่าภายในสัปดาห์นี้ น่าจะมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่
พร้อมยืนยันว่าทางพักประชาชาติไม่มีเงื่อนไขอะไร
นอกจากนโยบายที่ประกาศเอาไว้ว่าจะทำอะไรให้กับคนในภาคใต้
พร้อมมองว่าการเมืองไทยมันก็พลิกผันได้ตลอดเวลา
วันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้อาจเป็นอีกอย่าง
ต้องดูไปทีละเปราะ พรรคประชาชาติตอนนี้ขอเอาใจช่วยให้พรรคก้าวไกล
จัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ทำงานร่วมกันต่อสู้ด้วยกันมา
และตอนนี้ยังไม่อยากให้มองไปไกลมาก ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยแก้ไปทีละเรื่อง
หากคุณพิธาจะเป็นนายก ตอนนี้ต้องยอมรับเป็นรัฐบาลเนี่ยสามร้อยสิบเสียงเนี่ยมันพอ
แต่ มันยังไม่พอสำหรับการโหวตเลือกนายกในรัฐสภา ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง หาความยาก ค่ะ จนกระจายทั้งประเทศเนี่ยจะต้องหมด ผ่านวุฒิไม่ลงคะแนนเนี่ยจะเลือกคนที่คลอดเข้ามาก็คือเลือกพลเอกประยุทธ์
ส่วนพักไทยสร้างไทยนะครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
หัวหน้าพัก ยืนยันว่าไทยสร้างไทยสนับสนุน และก็จะลงมติ ให้กับผู้ที่ได้
ฉันธามติจากประชาชนในการเลือกตั้งได้สอสอเป็นอันดับหนึ่ง โดยจะให้เขาจัดตั้ง
รัฐบาล และขอให้จัดตั้งให้สำเร็จ พร้อมขอสื่อสารไปยังสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ สว.
ให้แสดงความกล้าหาในการเดินหน้าตามคันลองประชาธิปไตย
มีแกนนำพักร่วมรัฐบาลพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเราสอบถามไปนะ

ยอมรับ กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าเป็นห่วงพรรคก้าวไกลว่าสุดท้ายเนี่ย อาจจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
เนื่องจากขาดเสียงอีกหกสิบหกเสียงที่จะโหวตให้หัวหน้าพรรคได้เป็นนายกแล้วไปตั้งคอรมอตั้งรัฐบาล
แต่ตอนนี้ทุกพักบอกว่าก็ให้ก้าวไกลดำเนินการไปก่อน

ถึงเวลาถ้าโหวตกันไม่ผ่านจริงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาดูกันอีกทีว่าท่าทีแต่ละพักจะเป็นอย่างไร
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย เพื่อไทยแถลงทุกวันเลยนะ
เพื่อไทยไม่ได้มีดิวลลับอะไรกับใครจริงเหรอ?
เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลแข่งก้าวไกลหรือเปล่า

คุณสุธินคลังแสงรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
ต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกรอบนึงนะคะ

เพื่อที่จะให้อนุทินชาญวีรกูล

แลกกับการสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
กรณีที่ก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

ไม่มีทั้งนั้นน่ะไม่มีดิวลลับอะไรใดเลย

เพื่อไทยอยากทำงานกับพักการเมืองที่ประชาชนยอมรับ

ก้าวไกลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ตามกรอบเวลา
เนี่ยก็เป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยก็ Twitter ทวิตไว้บอกว่า สปิริตทางการเมืองที่ผมหวังให้มีที่สุดในตอนนี้ คือการเห็นทุกพรรคการเมืองไทยยึดโยงและทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริง ผมเองก็สนับส
จากพรรคก้าวไกลได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามเต็มภาคภูมิ กลับมาที่พรรคที่ได้สสในสมัยนี้หลายพรรควงเล็บภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์

ที่ให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายก

โหวตสนับสนุนนายกที่พักเก้าไกลเสนอ

คุณพิธาให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบตามกติการะบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ไม่ต้องรอให้สวสองร้อยห้าสิบคนออกเสียง ทุกสิ่งอย่างที่พรรคทำ
จะมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในอนาคต การเพิกเฉยต่อหน้าที่เหล่านี้
มีราคาแพงที่ต้องจ่ายในอนาคตครับ ตอนนี้เขาก็เลยมีการเรียกร้องกันอยู่
สองส่วนด้วยกันค่ะนะฮะหนึ่งก็คือให้พักการเมืองอื่นอื่น
ที่แม้จะไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลเนี่ยอืม
ควรจะแสดงสปิริตในการยกมือโหวตนายกให้กับก้าวไกลไหม อืม
ส่วนเรื่องที่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างคุณธนกรวังบุญคงชนะ
รวมไทยสร้างชาติ บอกว่าเอารวมไทยสร้างชาติ
เขาจะไปยกมือให้กับคุณพิทาได้ยังไงเพราะเขาก็ไม่เห็นด้วยกับ
แต่อีกมุมนึงเขาก็บอกว่าแหม มันก็จะได้ร่วมกันปิด

แต่ถ้าสภาผู้แทนยังรวมกันไม่ได้ถึง
เสียงเนี่ยแล้วไอ้คำว่า
คือ ทีนี้มันก็จะ มันจะไม่ไปไหนเลยนะฮะมันค้างเติ่ง
มันก็จะอยู่ที่สามร้อยสิบเสียง แล้วสวสองร้อยห้าสิบถ้าไม่โหวตเลยแบบ
ไม่ต้องมาโหวตสวปิดสวิตช์สวในคำว่าปิดสวิตช์สวนี่คือ
สภาผู้แทนต้องร่วมกันปิดนะฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดจะปิดด้วยการที่สภาผู้แทนเนี่ยมีแค่สามร้อยสิบ
แล้วอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบไม่โหวตให้เลย แล้วสวคุณอย่ามาโหวตนายกนะ
ปิดสวิตช์สวเนี่ยมันจะค้างเติ่งอยู่ที่สามร้อยสิบเสียง
ไม่ได้ แต่ต้องดูก่อนว่าแล้วฝั่งร้อยเก้าสิบเสียงนี้เขาอยากปิดสวิตช์สวหรือเปล่า
ก็นั่นไงก็ถือว่าคืออย่างรวมไทยสร้างชาติ
คุณธนกรเนี่ยบอกเลยว่าจะให้ผมไปโหวตให้ก้าวไกลได้ยังไง
อืมโหวตให้นายกของก้าวไกลเป็นนายกเนี่ยอืม
ก็ผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายอยู่แล้ว แต่คุณธนกรก็บอกนะว่า
อยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเร็วจังเลยเพราะอยากรู้ว่าไอ้ที่หาเสียงมาสามร้อยนโยบายเนี่ย
มันจะทำได้จริงไหม อันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาพูดทางการเมืองของเขา
ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยถ้าทางสวเนี่ยความเห็นแต่ละคนวันนี้ มีหลายอย่าง
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
คือ คือแหมก็พร้อมจะโหวตให้กับผู้ที่ได้เสียงข้างมาก
ของทางสภาผู้แทนที่เขาจับกันเป็นรัฐบาลได้นั่นแหละ แต่
มันก็มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างต้องไปดูเพิ่มเติม
อย่างคนที่ประชาชนมีคำถามไปถึงมากที่สุดเนี่ยนะฮะ
คุณวัญชัยสอนสิริ หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
วันนี้มามาหาพี่อุ๋ยเหรอคะ วันนี้ผมคุยด้วยที่เปิดปากกับภาคภูมิ อ่า
ท่านอยากฟังอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังต่อ
ค่ะ ความจริงผมเคยคุยกับคุณวันชัยเมื่อ สิบเอ็ด เมษายน หก
ใช่ก่อนเลือกตั้ง คุณวันชัยก็ยืนยัน วันนั้นใครได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเนี่ยผมโหวตให้เลย
จะเป็น บิ๊กตู่บิ๊กป้อมเป็นทางฝั่งเพื่อไทยคุณพิธาอะไรพวกนี้
เมื่อวานนี้ คุณวัญชัยให้สัมภาษณ์หลายที่นะฮะ คุยกับพี่สรยุทธ์หรือว่าคุยกับผมที่เปิดปาก
แต่ว่าผมเนี่ยโทรศัพท์ไปคุย พี่สรยุทธ์ก็ได้คุยทางโทรศัพท์แม่ ค่ะ
เมื่อวานผมคุยแล้วแบบคือมันจังหวะคุณวัญชัยบอก
ต่างๆอันนั้น ชอบไหมหรือว่ายังไง คือก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วเหรอสามร้อยสิบเสียงมันยังไม่ใช่
เดี๋ยวต้องดูเงื่อนไขก่อนผมเลยเอางี้ดีกว่า
สววัญชัยผมวันนี้ผมเชิญมาคุยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งและไม่ได้มี อคติ
ตกลงเอายังไงเพราะชาวบ้านบอกเอานี่จุดยืนเปลี่ยนหรือเปล่า
ตอนนั้นบอกใครได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงโหวตให้หมดไง
วันนี้คุณวัญชัยยืนยันอย่างนี้ฮะเริ่มต้นเนี่ยอย่างนี้เลย
คุณวัญชัยบอกว่า ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาชื่นชอบพักก้าวไกลนะ
ส่วนตัวชอบพักเก้าไกล
เดี๋ยวคนจะมาหาว่าเอ๊ะจงเกียจจงชังอะไรพักก้าวไกล
จะไม่โหวตให้คุณพิธาความจริงแล้วเนี่ยเป็นคนชอบพักก้าวไกล
ชอบฟังการอภิปรายของบรรดาสอสอพักก้าวไกล
หรือแม้กระทั่งอนาคตใหม่ในอดีตนะ
คุณรังสิมันโรมคุณปิยบุตรนะฮะ

ผมก็ถามว่าเอ๊ะ ท่าน พูดอย่างนี้เพราะ ว่า ทัวร์มันลงเยอะ หรือเปล่า ผมถือว่าการ ด่าการพระ ในทาง การเมืองเป็นเรื่องปก
แฮชแท็กอะไรเยอะแยะวันนี้เลย แบบแหม ชอบพรรคก้าวไกลเลยหรือเปล่า วันนี้ ที่เขาชอบเพราะอะไรวันนี้ที่ถูก

ไม่มีส่วนใดเลยผมดูเสร็จ
แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อไทยรวมมาแล้วได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด

ไม่ว่าเขาจะเสนอชื่อแพทองทานชื่อเศรษฐาชื่อคุณชัยเกษม
ไม่ว่าจะเสนอชื่อใครนะฮะเราผมโดยจุดยืนของผมชัดเจน
ผมเลือกคนที่รวมเสียงได้ข้างมากและพักการเมืองเหล่านั้นเสนอ
ก็ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขาเอาผมก็โหวต
แต่อันนี้เป็นเมื่อสิบเอ็ดเมษายนนะฮะความจริงมีของที่คุยกันวันนี้
บังเอิญช่วง ตอนบ่ายเนี่ยไม่ได้ออนแอร์สด
เรามีรายการถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านฟังนะฮะ
คุณวัญชัยบอกว่า คุณพิธาเนี่ยต้องผ่านด่านสามด่านสามข้อ
ถ้าเฉพาะสำหรับคุณวัญชัยนะในการโหวตเลือกนายกนะฮะ
ก็คือเรื่องพักการเมืองนะครับเรื่องตัวบุคคล
เดี๋ยวผมขยายความให้ฟังฟังเสียงก่อน
เขาก็อยากให้สวนั้นเป็นไปตาม เพราะประชาชนทั้งประเทศยังไม่ได้โหวตมาว่าให้คุณพิธาเป็นนายก
เพราะถ้าเขาต้องการโหวตให้คุณพิทาเป็นนายกเนี่ย
เขาต้องโหวตมาเกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดหรือโหวตมาสามร้อยเสียงอะไรอย่างนั้น
พ่อแม่จัด ผู้หญิงมาให้แล้วแล้วจะให้เราแต่งงานเนี่ย
คุณภาคภูมิไม่ไม่ไม่ดูหน่อยเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นไงหรือต้องเอาตามที่พ่อแม่จัดมาให้

นี่เหมือนกันประชาชนตัดสินใจมาแล้วผมว่าโอเค
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจมาแบบชนิดเสียงขาดลอย
เป็นการร่วมกันทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผมได้มีโอกาสช่องเล็กๆนิดหนึ่งในการตัดสินใจ
ถามว่าขอให้มีช่องมีโอกาสเล็กเนี่ยคืออะไรยังไง

สววัญชัยบอกว่า ในการโหวตเลือกนายกในส่วนตัวของเขาเนี่ย เขามีสามเรื่อง

ความจริงผมบอกอ้าว คุณวัญชัยเคยบอกผม มีเรื่องเดียว ตอนนั้นสองร้อยห้า สิบเอ็ดเสียงก็โหวตให้เลยไม่ใช่เหรอแล้ว ผมก็ว่า สวดีตรงไหนครับ
วันนั้นที่ สิบเอ็ด เมษายนจาก สิบเอ็ด เมษายนถึงวันนี้
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าใช่ไม่ได้กลับคำ
ถ้าใครได้สาม สองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของของสภาผู้แทนเนี่ย โหวตให้เลยข้อหนึ่ง

นึกว่าคุณวัญชัยจะบอกว่าต้องเป็นพักเดียวไม่ใช่
ถ้าไปจับมือได้สามร้อยอ่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย เขาจะโหวตให้

ยิ่งถ้าเกิดแบบตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการเนี่ยอันนี้ถือว่าผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
แต่ขอดูข้อสองและข้อ
อันนี้งอกออกมาเหรอคะ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนมีข้อสองข้อสามงอกออกมา ใช่
เพราะก่อนที่เขาจะโหวตกันเนี่ยที่ประชุมรัฐสภาเขาเปิดประชุมใช่ไหม

อภิปรายถึงคุณสมบัติของแคนดิเดตนายก
ที่มีพักการเมืองเสนอขึ้นมา
คุณวัญชัยบอกตอนที่เขาแข่งกันระหว่าง

หกสองเนี่ยเขาก็อภิปรายกัน
วันนั้นเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนที่ยืนขึ้นลุกขึ้น
แล้วอภิปรายว่าคุณพิธาเนี่ยเหมาะไม่เหมาะอย่างไร

ถ้าคุณพิธาสามารถตอบได้แล้วเคลียร์ได้แล้วมั่นใจ

ข้อสอง อ่านี่คือคุณสมบัติส่วนตัว อ่า
ไม่ว่าใครจะหยิบยกเรื่องอะไรมาเรื่องหุ้น

ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพิธาตอบข้อสักถามชี้แจง
ได้เป็นที่น่าพอใจสำหรับสววัญชัย
และคิดว่าโอเคเชื่อถือได้ไม่คลางแคลงใจ

ซึ่งคุณวัญชัยเชื่อว่าก็ต้องมีคนอภิปรายเรื่องนโยบายพัก

ว่าเออถ้าเกิดให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ย
แล้วนายกหัวหน้าพักก้าวไกลหัวหน้ารัฐบาล

ก็ต้องดูก่อนว่าเขามีนโยบายอะไร
นโยบายที่เขาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์
ซึ่งบางเรื่องก็รับได้บางเรื่องก็รับไม่ได้
อย่างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะแก้แก้แบบไหน

ปฏิรูปกองทัพปฏิรูปยังไง
เอออยากเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน
แล้วเชื่อว่าสวสองร้อยห้าสิบคน
ก็จะมีแนวทางในการพิจารณาเนี่ย

สรุปว่าจากหนึ่งเป็นสาม
ในสามแบบสภาเกินกึ่งหนึ่งก็ไม่ได้

เอาแต่พูดตรงก็เป็นสิทธิ์ของสวนะ

งั้นเสียงประชาชนมีความหมายไหมอะ
คือมุมหนึ่งเนี่ยผมผมเข้าใจนะฮะว่า
เราก็ต้องรู้สึกว่าระบบนี้มันผิดเพี้ยนหรือเปล่า

ที่ให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายก

มันเขียนไว้ในบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลใช่ไหม

ให้สวร่วมในที่ประชุมสภาในการโหวตนายกด้วย
ถ้าไปถามสวสองร้อยห้าสิบสวเขาก็ต้องบอกว่า
เอานี่มันบทเฉพาะการแล้วก็ผ่านการทำประชามติ

ก็เลยผ่านมาแต่เอาเป็นว่าในโลกแห่งความเป็นจริงณขณะนี้

จะปิดสวิตช์สวอย่างไร
สววัญชัยบอกว่าเอาอย่างนี้

ให้สวปิดสวิตช์ตัวเองนี่ยุ่งนะ
สอสอไปปิดกันเองก่อนดีไหม
สววัญชัยเนี่ยแนะนำไปยังพักก้าวไกล
บอกให้ไปดึง ประชาธิปัตย์กับ ภูมิใจ ไทย ไม่มีเพียงแต่ เรา
มาร่วมปิดสวิตช์สวซะ

ว่ายังไงเนี่ยต่อให้ไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ย
มาโหวตนายกให้ฝั่งผมหน่อยได้ไหม เอาลองฟังนะฮะ ผมอยากจะบอกกับคุณภาคภูมิ นับแต่วันเลือกตั้งสิบสี่ผลออกมา ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว อำนาจของสองลุงเนี่ย จบแล้ว ก็ใช้สวิตช์ของสส ก็เอาแค่ประชาธิปัตย์อีกยี่สิบห้าเสียง เอาของภูครับ มิใจไทย
ก็แทบจะไม่ต้องใช้สวิตช์ไม่ต้องใช้ถูกปิดไปโดยอัตโนมัติเลย
หมายความว่าการโหวต ให้กับ พักเสียงข้างมาก
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลด้วย

โหวตได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลด้วย
มันไม่ได้โหวตเพื่อจะเป็นรัฐบาลโหวตเพียงนายก
ขั้นตอนเนี่ยมันเพียงโหวตนะ
ผมก็เลยถามว่าไอ้หลักการต่างเงื่อนไขต่างเนี่ย

เฉพาะก้าวไกลเฉพาะคุณพิธาไหม
สมมุตินะถ้าเกิดพักก้าวไกลเขาเสนอคุณพิธาแล้วโหวตนายกไม่ผ่าน
แล้วเกิดพักอันดับสองอย่างเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ขัดขวางเขาก็สนับสนุนตลอดนะ
แต่ในเมื่อมันเกิดการที่ พักอันดับหนึ่ง เนี่ยไม่ สามารถมีนายก ได้ ตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย ส วก็แทบจะไม่ ต้องใช้ สวิตช์ ไม่ ต้องใช้ ไม่ต้อง

แล้วเขามีการจะเปลี่ยนหรือจะสลับหรืออะไรไงแล้วไปดึงพลังประชารัฐเข้ามาร่วมด้วย
แล้วเพื่อผ่าทางตันก้าวข้ามความขัดแย้ง ไม่งั้นมันติดขัดไปหมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น รัฐบาลด้วยมัน ไม่ได้โหวต
เอาบิ๊กป้อมเป็นนายกก่อนเนี่ยสวโหวตให้ไหมต้องมีเงื่อนไขหนึ่งสองสาม
เออว่าไงคะ ลองฟังฮะ เขาเหมือนกัน ดู
ถ้าเพื่อไทยไปจับคั่วใหม่แล้วมีภูมิใจไทยมีพลังประชารัฐมีประชาธิปัต
อย่างเงี้ยเกินเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทน แล้วเขาผ่าทางตันเอาเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้ง
เหมือนที่บิ๊กป้อมเคยหาเสียงเอาไว้ตอนหาเสียงเลือกตั้ง
แล้วเสนอชื่อพลเอกประวิทย์ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายก ให้รัฐสภาเลือก

ก็สวคงจะต้องดูในหลักการเดียวกันเหมือนกัน
ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังแบบข้อหนึ่งผ่านเลยข้อสองข้อสามไม่ต้องฟัง
ว่าเขาก็ต้องดูว่า พลเอกประวิตรเหมาะหรือเปล่า
แปลว่าเขาใช้เกณฑ์เดียวกันนะพี่อุ๋ยเขาบอกว่าก็ต้องพิจารณาในเกณฑ์เดียวกัน
ว่าของคุณวัญชัยก็ต้องผ่านสามข้อเหมือนกัน
สิ่งที่สววัญชัยบอกกับผมวันนี้นะ ถึงเวลาถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง
เอาเป็นว่าผมก็ถามให้คุณอรัชพรแล้ว เขาติดแฮชแท็กกันอะ
เอาโบ้ยมาที่มิ้นเหรอ ค่ะ สวมีไว้ทำไม
สววัญชัยบอกว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจบรายการไทยรัฐนิวโชว์ท่านดูต่อแล้วกันนะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ฟังครูหยุยบ้างดีกว่า
ครูหยุยก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเหมือนกันนะคะ
ครูหยุยบอกว่ายึดหลักการเดิมกับการโหวตเลือกนายกในยุคบิ๊กตู่
ครูหยุยบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก็มีหลักการในการเลือกนายกที่ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
ตั้งแต่สมัยโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
คือใครก็ตามที่สามารถรวมเสียงสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
โหวตให้ฝ่ายนั้นทันทีค่ะ
ซึ่งในหลักการครูอยู่เองก็ชัดเจนมาตลอดนะว่าอยากจะปิดสวิตช์สวในการใช้สิทธิ์โหวตเลือกนายกเหมือนกัน
เพราะครูหยุยมองว่าสวเนี่ยไม่ควรไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ทีนี้ก็เลยถามว่าถ้าเกิดสมมติก้าวไกลรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยสามร้อยสิบ

ครูหยุยบอกว่าโหวตให้แน่นอนโดยไม่มีข้อกังขา
เพราะเป็นหลักการใครได้เสียงข้างมากก็โหวตให้อยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าคุณยุ้ยบอกว่า อันนี้เป็นหลักการของผมคนเดียวนะ ว่ายังไงฮะ
ที่ว่าโหวตให้โดยเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนี่โหวตให้เลย
อันนี้เป็นจุดยืนที่ชัดเจนของผมตั้งแต่สมัยโหวตให้บิ๊กตู่แล้ว
แต่บอกได้แค่ว่านี่คือหลักการของผมคนเดียว
ผมไม่สามารถตอบแทนสวท่านอื่นได้
เพราะคนอื่นอาจจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
เพราะฉะนั้นผมไปตอบแทนเขาไม่ได้หรอกอันนี้คือของผม

คุณสมชายแสวงการมีห้าข้อนะ

ถ้ารวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก็เอาเสียงโหวตของผมไปเลย

หรือถ้าใครจะมองว่าพักจะจัดตั้งรัฐบาล
ต้องรวมเสียงสอสอให้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง

ก็แล้วแต่ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็น
เพราะถ้าพรรคไหนรวมได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงยังไงผมก็โหวตให้ ผมชัดเจนใครได้เสียงข้างมากผมยกมือให้ ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรตื้นลึกหนาบางเลยปิดชีวิตคือว่า เราอย่าไป
ยุ่งเกี่ยวกับเลือกนายกไง แต่มันโหวตไม่ชนะไง ผมเป็นหนึ่งหนึ่งในยี่สิบสามเสียงนั่นเองของสว ที่เห็นด้วยกับการปิดสวิตช์พรรคการเมืองเนี่ย เขาก็แข่งกัน เพื่อจะเป็นพรรคเสียงข้างมาก ถูกไหมแล้วเสียงข้างมากเขาก็ต้องฟอร์ม
รัฐบาลมันเป็นการออกแบบที่เป็นมาแต่ยาวนานแล้ว
คือหลักผมคือ สองห้าหนึ่งเนี่ยผมก็ให้แล้ว

ถ้าได้สองห้าศูนย์ครึ่งหนึ่งยังไม่เกินคือต้องสองห้าหนึ่ง
นั่นสองห้าหนึ่งเราก็มีหน้าที่เราคือให้เขา
ยังให้เลยต่อให้เขาจะได้เท่าไหร่สามศูนย์เก้า สามเจ็ดแปด สามสี่ร้อย

ผมใช้คำอย่างนี้นะย้ำนะใครก็ตาม
ไม่งั้นจะไปทะเลาะกันว่าทำไมไม่ให้เสียงข้างมาก
แต่ครูอิ๋วบอกทิ้งท้ายแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ว่าเกมการเมืองในปัจจุบันจะเป็นแบบที่เห็น
เพราะภาคการเมืองต่างยังมีเวลาพูดคุยกันอีกหกสิบวัน
รอติดตามในอนาคตก่อนว่าผลลัพธ์สุดท้าย

ซึ่งตอนนี้สวแต่ละคนเองก็ยังไม่ได้มอง
ว่าพักไหนจะเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล

มีอยู่ปีนึงใช่ไหมที่ประชาธิปัตย์ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง

เขาเลยบอกอนาคตมันเลยยังไม่แน่นอนไง

แต่ปีนั้นรู้สึกพลังพลังประชาชนนะ
จะได้สองร้อยสามสิบสามมั้ง
ต้องไปดูตัวเลขในปีนั้นด้วยในการเลือกตั้งปีนั้นด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ
นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะนะฮะ
เป็นรูปการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
แล้วก็มีรูปที่ตัวเองทำหน้าที่ในรัฐสภา

พร้อมกับมีข้อความบอกว่าสารพลังสร้างไทย
ผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก
สะท้อนเจตนามหาชนชัดเจนแล้ว
จากนี้ไปควรปล่อยให้กลไกประชาธิปไตยทำงานต่อ
ไม่ว่าใครก็ตามอย่าได้แทรกแซง

ร่วมกันสารพลังสร้างชาติตามบทบาทหน้าที่ของทุกฝ่ายจะดีกว่า
ประเทศไทยถึงจะไปต่อได้
สวอำพลสิบห้าพฤษภาคมหกหก
จริงสวก็เริ่มออกมาแสดงท่าทีหรือว่าจุดยืนกันมากขึ้น
กลุ่มสวที่ยังสงวนท่าทีอย่างพลเอกเลิศรัฐ
ก็บอกนะคะว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเรื่องการโหวตนายก

มันต้องรอดูความชัดเจนในการตั้งรัฐบาลก่อน
มันถึงจะมองข้ามไปถึงช็อตนายกได้
พลเอกเลิศรัฐรัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภาก็บอกนะคะว่า

เรื่องการตัดสินใจโหวตนายกรัฐมนตรีว่าจะโหวตให้ไหมหรืออย่างไร
เพราะตอนนี้มันยังไม่ได้มีความชัดเจนเลย
ว่าใครจะรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลได้

คุณทิมพิธาจะประกาศว่าจะชวนตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบ เสียงจาก หก พรรคการเมือง

เพราะมันยังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลย
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบคาดเดาอะไรกัน
รอดูความชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้ง
ให้สวออกมาพูดตอนนี้พูดเท่าไหร่มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เพราะมันยังไม่มีอะไรแน่นอน
ถ้าตามไทม์ไลน์กรอบระยะเวลาของ
รัฐสภาหรือว่าสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
คาดว่า สิบห้า สิงหาคม หกหก จะเป็นวันประชุมร่วมกันของรัฐสภา
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้ง
เป็นนายกรัฐมนตรี
คุณคำนวณสิทธิสมานหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาบอกว่า
มีเพียงผลคะแนนเสียงเลือกตั้ง ที่ออกมา
แต่กรกตก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นต้องรอขั้นตอนของสภาผู้แทนรัศดรให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเกี่ยวกับขั้นตอนที่จะมีวุฒิสภาเข้าไปร่วมด้วย
ซึ่งมันต้องดูหลายมิติประกอบกัน
แต่คุณคำนวณบอกว่าสวไม่มีพักนะ
ทุกคนมีดุลพินิษฐ์เป็นของตัวเอง
ตอนนี้ส่วนตัวก็ยังตอบไม่ได้
แต่ยืนยันว่าไม่มีทางโหวตให้กับนายกเสียงข้างน้อยอย่างแน่นอน
แต่นายกเสียงข้างมากจะโหวตให้หรือเปล่ายังไม่รู้นะ
แต่ไม่โหวตให้กับเสียงข้างน้อยแน่ถ้าเขาจะส่งคนมาโหวตแข่ง
แต่ก่อนหน้านี้นะครับในเวทีเสวนาเวทีหนึ่งนะครับเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณคำนูนเนี่ยได้บอกเอาไว้ บอก ถ้าอยากจะปิดสวิตช์สวเนี่ยทำไม่ยากนะ
ไม่ต้องไปแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูลอะไรด้วย
สภาผู้แทนรัษฎรสสมีกันห้าร้อยคนน่ะ ตัดสินใจปิดไปเลย อืม
รวมกันให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ถ้าเกิดได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแล้วเนี่ย
พวกผมเนี่ยสวเนี่ยไม่มีความหมายเลยนะ
จะทำอะไรจะโหวตยังไงก็ไม่เป็นผลอยู่แล้ว
ต่อให้ไม่โหวตก็ไม่มีความหมาย
เพราะฉะนั้นอย่ามาผลักภาระให้สว
สภาผู้แทนนั่นแหละไปคุยกันก่อน
แต่อีกมุมนึงเขาก็บอกนะน้องมิ้น
ถ้าเอาอย่างนั้น สมมุติถ้าเกิดเขาไปดึงกันมาได้
ไม่ใช่แค่ยกมือให้เฉยนะ ไปดึงกันมาเสริมอีกได้เนี่ย ค่ะ
แล้วไปเป็นรัฐบาลสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย
มันก็จะมีคำถามเรื่องของระบบการตรวจสอบของสภาผู้แทน
เป็นพระเด็จการรัฐสภารัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากเยอะเกินไป

นี่ค่ะมันก็มีคำถามเกิดขึ้นตามมา
สวต้องช่วยเขาแก้ปัญหาตรงนี้นะ
ถ้าเขามีสามร้อยสิบเสียง แล้วสวโหวตให้เขาเป็นนายกเลย
ก็ไหนกฎหมายบอกให้โหวตก็โหวตอะมันมันต้องโหวตอะ

โหวตไม่ได้ตามกฎหมายก็ต้องผ่านอะ
ฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่เข้าไปเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบาย
ผมจะโหวตให้คุณได้ยังไงผมไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของฝั่งคุณ
สวก็โหวตให้เขาเป็นรัฐบาลไปเป็นนายกไป
เสียงไปสู้กับฝ่ายค้าน๑เก้าสิบเสียง
อย่างนี้มันก็ยังพอคานกันได้
แต่ถ้าเกิดเขาไปดึงเอาได้อยากเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมคุยกันลดเงื่อนไขปรับอะไรก็แล้วแต่
ผมรวมกันเป็นรัฐบาลสามร้อยแปดสิบเสียง

สวจะเอาอย่างนั้นเหรอ หรือให้เขาไปคุยกันเองให้ให้เขาโหวตให้ได้แล้วกัน
ผมเป็นฝ่ายค้านจะโหวตนายกให้คุณอย่างนี้หรอ

รัฐบาลที่มีเผด็จการรัฐสภา
ที่เขาบอกว่าอย่างนี้นะที่เขาใช้คำนี้
คนก็ไม่พอใจ
เพราะรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
เพราะน้ำหนักในการแย้งในการค้านอะไรมันถ่วงดุลกันไม่ได้เลย
ที่ต้องแก้ไขปัญหานี้มันมันเกินหน้าที่ประชาชนแล้วนะคะ

คุณก็รีบคิดกันไปทุกคนอะ
ยังไง ทุกสื่อเลยรีบไปไหน

ค่อยมาถามเรื่องโหวตนายกจะข้ามช็อตไปไหน

นี่กรกตเขายังไม่ได้มีการประกาศรับรองสอสอเลยนะ
คุณจะคิดข้ามช็อตไปสองสเต็ปเลยเหรอ
เอางี้เอาไว้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน
ค่อยมาถามผมแต่ผมยืนยันได้อย่างหนึ่ง
คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สาม

สองรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวนะคะ
ก็บอกว่าขอผมรอดูก่อนดีกว่า

เพราะมันยังไปไม่ถึงขั้นตอนของสวเลย

มันถึงจะเข้าสู่กระบวนการเลือกประธานสภา
แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการเลือกนายก
ซึ่งสวไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ยุ่งเกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว

เขาไปจัดการกันเองให้ตั้งรัฐบาลให้ได้

ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันผ่านตามขั้นตอนคันลองไปแล้ว
จนถึงตอนที่ต้องเลือกนายกรัฐมนตรี

สวเขาก็จะต้องพิจารณาคุณสมบัติ
ของผู้ที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
คือต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นก่อนเลย
รักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นหลัก
ใครที่มีคุณสมบัติตรงตามนี้สวก็จะไม่พิจารณา
ซึ่งสวทุกคนมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ส่วนกรณีที่สวอาจจะถูกตำหนิอาจจะถูกทัวร์ลง
อาจจะถูกกดดันว่าถ้าไม่เลือกฝ่ายที่ได้คะแนนมากจากประชาชน
มันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตหรือเปล่า
สวกิติศักดิ์บอกแบบนี้นะคะว่า สวไม่มีธง ครับ
แต่เรามองไปไกลว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไง
เลือกคนไหนเลือกใครแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ถ้าเป็นการชักศึกเข้าบ้านมีความขัดแย้ง
หรือทำให้มีการเดินลงถนนเต็มถนน
สวก็ต้องพิจารณาในเรื่องพวกนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่มิติเดียวสวต้องมองหลายมิติ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ถามผมไปก็ตอบอะไรมากไม่ได้
รอก่อนได้ไหมให้ถึงเวลาที่มัน
ที่มันถึงหน้าที่ที่สวต้องโหวตจริงก่อน
แล้วคุณค่อยมาถามเพราะสวยังไงก็ต้องตัดสินใจเพื่อบ้านเมือง
และถึงแม้ว่าสวจะมีหลากหลายความคิดหลากหลายทัศนคติ
แต่เชื่อว่าถึงเวลาโหวตจริง จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ซึ่งสวกิติศักดิ์บอกว่าต้องเป็นคนจงรักภักดี
ต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ใช่ค่ะ เป็นอันดับหนึ่งเลย ท่านผู้ชมครับ มีสวท่านหนึ่งนะฮะ ที่ยืนยัน
ตลอดตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมด้วยซ้ำ หลังเลือกตั้งก็ยังยืนยัน บอกว่าพร้อมจะโหวตให้กับ ค่ะ
นายกที่มาจากฝั่งของพรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากของสภาได้
นั่นคือสวเฉลิมชัยเฟื่องคอน
สวเฉลิมชัยเนี่ยยังเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่ต้องการเป็นรัฐบาลนะครับ
ยังไงเนี่ย เอาให้ชัวร์เนี่ยไปรวมเสียงข้างมาก
ให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้ได้ก่อนไปเลย จะได้ไม่ต้องหวังพึ่งเสียงของสว
แล้วไม่ต้องมาบอกนะ ว่าสวต้องมีจิตสำนึก
ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนทำตามฉันธามติของประชาชน
ค่ะ โดยถามกลับไปเลยว่าแล้วคนที่ทำงานการเมือง
คนเล่นการเมืองอะ ก็ไม่มีจิตสำนึกไม่ใช่เหรอ
แรงเหมือนกันนะคะ อ้าวไปฟังเสียงหน่อยนะฮะ
ได้สามร้อยกว่าสวต้องมีจิตสำนึก คุณอย่าไปคิดนะมีจิตสำนึกอะ
คุณไม่ต้องหวังเลยนะครับพรรคการเมืองนะ
คุณจะไปหวังเสียงสวไม่ต้องหวังพรรคการเมืองนะ
คุณต้องพยายามรวมเสียงกันได้ให้สามร้อยเจ็ดสิบหก
อย่ามาหวังอะไรเสียงพวกผมอะ นะอย่ามาหวัง
เอาพวกคุณให้ได้ก่อน เพราะไม่จำเป็นต้องมาหวังเสียงพวกผม

ให้มันได้อะ ทำไงให้มัน
ได้ล่ะ แล้วไม่ต้องมาบอกให้มีจิตสำนึกอะไม่มี คนเล่นการเมืองไม่เคยมีจิตสำนึก
นี่ คือ
สวเฉลิมชัยบอกคุณไปรวมกันเลยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
อะไรนะคนเล่นการเมืองไม่มีจิตสำนึกหรอก

หลังเลือกตั้งเดือดกว่าเยอะเลย
บรรดาผู้ที่ทำงานการเมือง ใครมีความเห็นอย่างไร
อย่างที่สวเฉลิมชัยบอก เดี๋ยวเขาคงทยอยกันออกมา

คนเล่นการเมืองไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอไม่มีจริงเลยเหรอ
ไม่รู้ก็สวพูดมาแบบนั้นนะคะ

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะอีกหนึ่งสวนะคะ
ก็บอกว่าเคารพนะที่ก้าวไกลได้รับเลือกตั้ง
แล้วก็เห็นว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยของประเทศไทย
เป็นการเมืองแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้นายทุนพัก
แต่การที่จะไปถึงวันนั้นว่าโหวตได้ไหมเนี่ย
หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกยังตอบไม่ได้
เพราะนโยบายสิบกว่าข้อไม่ได้รับได้ทั้งหมด
แต่ถามว่าสวจะเห็นด้วยไหมก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างคิดอะค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเคยคุยกับผมแล้วก็บอกตั้งแต่แรก
แล้วบอกครั้งนี้จะไม่โหวต จะไม่โหวต

ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเหรอคะพี่อุ๋ย ใช่
เพราะว่าเคยโหวตไปครั้งหนึ่ง ค่ะ
ตอนปีหกสองอะบิ๊กตู่อะ คือตอนนั้นอะสวเนี่ยตั้งใจเขาเขียนบทเฉพาะการเอาไว้คือให้มาร่วมผลักดันการปฏิรูปประเทศ อ่าแล้ว ค่ะ
แต่พอโหวตเลือกนายกไปแล้วเนี่ยการปฏิรูปประเทศมันมันไม่เกิดมันไม่เห็น
อันนี้มุมมองคุณหญิงหมอพรทิพย์นะครั้งนี้ก็เลยตั้งใจว่าไม่โหวตดีกว่า
ไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ในบทเฉพาะการดีกว่า แต่มันเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าถ้าเกิดสวไม่โหวตอะ
ใช่ไหมแล้วเขามีเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยมันเกิดศูนยากาศมันหยุดชะงักไง
คุณหญิงหมอก็เลยแนะนำนะความจริงวันนี้คุณหญิงหมอเขาแนะนำนะ ว่า
ก้าวไกลเนี่ย ต้องมาทำความเข้าใจกับบรรดาสมาชิกวุฒิสภา
หาเสียงกับสวถูกไหม จะโลดโชว์จะเดินสายจะ นัดเป็นกลุ่มเป็นคนเข้าหาแบบไหน
เพื่อจะบอกว่าเรื่องไหนที่ทำไม่ทำทำมากทำน้อยหาจุดลงตัวกันให้ได้
สวเขาจะได้มั่นใจแล้วโหวตให้ ก็คือเจรจากันนั่นเอง
ท่านผู้ชมครับ เช็คเสียงสสและสวกันหน่อย
ถ้าจะโหวตให้คุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่ฮะคุณธนกรวังบุญคงชนะ รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
บอกทำไมต้องยกมือให้พิธา ก็พักเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว ค่ะ

คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพัก ชาติไทยพัฒนา
บอก ไม่สามารถตอบได้ว่าจะยกมือให้หรือไม่ยกมือให้
แต่พรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมเป็นฝ่ายค้าน ค่ะ
แล้วก็มีจุดยืนมั่นคงแน่นอนคือเรื่องของการเทิดทูลสถาบัน
ส่วนสวนะคะ คุณพรเพชรวิชิตชนลชัย
สั้นไม่มีใครสั่งสวได้

ใช่ค่ะก็แปลว่าสวจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของเขา

ในฐานะประธานวุฒิก็ยืนยันว่าว่าไปสั่งเขาไม่ได้ด้วย
ไม่ได้หรอกคุณวัญชัยสอนสิริเราได้ยินได้ฟังจากหลายรายการแล้วนะ

โหวตให้ทีมพิธาได้แต่ต้องผ่านเงื่อนไข

ส่วนคุณสมชายแสวงการก็บอกว่า
ตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องโหวต
แล้วถ้าโหวตเนี่ยคุณสมชายบอกมีห้าเงื่อนไขด้วยนะ
มีห้าเงื่อนไขค่ะ
มีอีกนะฮะคุณจเดชอินสว่างนี่ก็หนึ่งในสวนะครับ
บอกไม่ต้องคิดมากไม่โหวตให้
เพราะรับไม่ได้เรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าจะแก้ไขแล้วให้โหวตให้มีเรื่องเดียว

นี่ คุณเสรีสุวรรณภานนท์ก็บอกไม่โหวตแน่นอน
ใครที่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังไงก็ไม่โหวตให้
ไม่ใช่แค่คุณพิธากับพักก้าวไกลเท่านั้น

คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
บอกคนจะเป็นนายกต้องรักชาติศาสตร์กษัตริย์
คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนเมื่อสักครู่นี้
ที่เราได้ฟังเสียงไปเขาบอกชัดเจนแล้วว่า
ไม่ต้องมาหวังพึ่งเสียงของสว
เขาพร้อมโหวตให้เสียงข้างมาก

คุณหญิงหมอค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์

ถ้าเงื่อนไขทุกอย่างมันตกลงโอเค
คุณวันลบตั้งคณานุรักษ์
เสียงใครได้ผมโหวตให้คนนั้นเลย

ใครได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงผมโหวตให้
ดูทางฝั่งของพักเก้าไกลหน่อยไหม

คุณวิโรธลักษณะอดีศรได้ยินชื่อ
ทุกคนก็รู้ว่ามันต้องมีอะไรแสบคันออกมาแน่

สมสวสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย

ควรให้พักอื่นจัดตั้งรัฐบาล

แค่บางคนตายช้าเกินไป

แฮชแท็กสวมีไว้ทำไม

สวสองร้อยห้าสิบถ้าคิดว่าแจ๋ว

มันก็ได้หลายบริบทไงพี่อุ๋ย คือ มันแปลว่าอะไร ไม่รู้อะแล้วแต่ภาพแต่ละคนที่มันเกิดขึ้น

ดิ้นหรือเต้นหรืออะไรมันก็ได้หลายอย่างเห็นไหม

คิดว่าแจ๋วก็เตรียมกระแด่วได้เลย
ต้องไปถามคุณวิโรธแหละว่าเขาใช้ในบริบทไหน ครับ

คุยกับเขาหน่อยค่ะ คุณวิโรธยังไงอะไหนอธิบายขยายความหน่อยสิ เออ

คุณวิโรธบอกว่าก็ประเด็นที่มีคนออกมาพูดว่าก้าวไกลโตเร็วไปอะ
คือส่วนตัวอยากจะบอกว่าประโยคนี้มันไม่ควรจะมีใครพูด
เพราะว่าความโตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือจำนวนเสียงของประชาชน ไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีก้าวไกลไปเอารถถังเอาปืนไปยึดอำนาจมาไปจี้ให้ประชาชนมาเลือกซะเมื่อไหร่นะถูกไหมก็เป็นการเลือกของประชาชนโดยสมัครใจถูกไหมครับดังนั้นจะช้าหรือจะเร็วมันก็คือการสะท้อนความหวังสะท้อนความต้องการของประชาชนก็แสดงว่าอะไรฮะประชาชนต้องการให้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศไปข้างหน้าแล้ว
ส่วนประเด็นเรื่องสวที่มีคนถามว่า
ให้เขามาโหวตให้นะมันจะได้ไม่มีปัญหาไง

ที่เป็นปฏิปักกับเจตจำนงของประชาชน
มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า
ยี่สิบห้า ล้านเสียงอย่างนั้นหรือ
สำหรับสวที่มีทัศนคติที่เป็นปฏิปักษ์กับเจตจำนงของประชาชน
คุณคิดว่าการที่ไปขอร้องไปกราบกรานเขาเนี่ย
คุณคิดว่า เขาจะมาโหวตให้เราเหรอ?
มันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความอหังการมากกว่าถูกป่ะ
ที่เขารู้สึกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงเนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง

เราควรจะชื่นชมสวที่มีจุดยืนในการเคารพเสียงของประชาชน

แล้วก็อย่างกรณีของท่านวันลบหรือว่าครูหยุยเป็นต้นอย่างนี้
และผมเชื่อว่ายังจะมีอีกหลายท่านที่เคารพเสียงของประชาชน

มั่นใจในเสียงสามร้อยสิบเสียงที่รวมได้
แล้วก็เชื่อว่าในอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เสียงก็จะได้มาอย่างแน่นอน
ได้มาจากสอสอที่ไม่ใช่พักร่วมด้วยนะ
และจากสวที่มีวิจารณญาณและมีมุมมองทางการเมืองที่เปลี่ยนไป
แสดงว่าคุณวิโรธมั่นใจว่ายังมีสอสอที่แม้จะไม่ได้อยู่ในพักร่วม
รัฐบาลในซีกของก้าวไกลแต่เขาจะโหวตให้ค่ะ
คือยึดมั่นเชื่อมั่นในคันลองของหลักการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย
แล้วก็มั่นใจว่าจะมีสวโหวตให้ด้วย
ท่านผู้ชมครับคุณสุภาพคลี่ขจายสื่อมวลชนอาวุโส
และนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย
พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเรื่องโหวตเลือกนายกเนี่ย
ใน รายการ ขีดเส้นใต้เมืองไทย นะอยู่ในช่วง ข่าวเที่ยงของไทยรัฐทีวีนะครับ ตั้งรัฐบาลกว่าจะตั้งได้ต้องใช้พรรคการเมือง ที่ไม่ ได้อยู่ซีกเดียวกับฝ่าย คสช.
คุณสุภาพบอกว่าตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนถามแล้วก็อยากรู้ว่า
จะมีสวโหวตให้ หัวหน้าพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกไหม
แล้วทุกคนกำลังลุ้นว่าสองร้อยห้าสิบสวเนี่ย
ถ้าถึงวันโหวตผลโหวตจะออกมาอย่างไร
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
สะท้อนถึงความพิกลพิการของรัฐธรรมนูล
ที่ร่างขึ้นมาตามคำสั่งเพื่อสกัดพรรคการเมืองขั้วตรงข้าม ของคอสช.
ซึ่งมีผลมาจนถึงทุกวันนี้

บอกว่าตอนนี้ จากต้นไม้พิษเนี่ย
มันผลิดอกออกผลเป็นผลไม้พิษออกมาแล้ว
และนี่คือความพิกลพิการของรัฐมนูล

พักการเมือง ที่ไม่ได้อยู่ซีกเดียวกับฝ่ายคอสช.

ก็ร่างกฎหมายนี้ออกมา
แล้วก็ไปใส่ใน บทเฉพาะการ
ให้สว มาร่วมโหวตได้ด้วย

ต้นไม้พิษมันออกดอกผลิผลเป็นผลไม้พิษออกมาแล้ว
กรรมการกรรมธิการร่างรัฐมนูลปีหกศูนย์

รับจ๊อปร่างรัฐมนูลพิกลพิการ

ท่านจะรู้สึกรู้สาไหมล่ะครับว่า

มรดกบาป อะไรเอาไว้ในแผ่นดิน

ประธานกรรมธิการร่างคุณมีชัยยอมรับว่า

เป็นไปตามกรอบที่กำหนด ผลพวงของการเป็นผู้รับใช้โดยไม่คำนึงถึงปัญหาที่จะตามมา
มันผูกเงื่อนกติกาเอาไว้ มันผลิตดอกออกผลออกมาเป็นอย่างนี้
มีคำถามว่าเอาแล้วสวชุดนี้เนี่ย มีวาระถึงเมื่อไหร่

หมดวาระ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกเจ็ด

ก็หนึ่งปีนะฮะ แล้วก็โหวตห้าปีเนี่ยที่ให้โหวตร่วมในการเลือกนายกเนี่ยเนี่ย อืม

ทีนี้คือพอประเด็นสวถูกพูดถึงเยอะขึ้นนะคะ
คนก็ตั้งคำถามว่าถ้าสวมีแค่สองร้อยห้าสิบคน
แต่ว่ามีความสำคัญถึงขั้นจะทำให้เกิดรัฐบาลหรือไม่เกิดรัฐบาล
มีนายกหรือไม่มีนายกได้ขนาดนี้เนี่ย
แปลว่าเขาต้องทำงานหนักเขาต้องเป็นคนสำคัญมากจริงนะ

นี่ค่ะคนถามเราก็เลยไปลองหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมกันนะคะ

สวปัจจุบันนี้มีจำนวนทั้งหมดคือ สองร้อยห้าสิบ คน
เป็นประธานวุฒิสภาหนึ่งคน

สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
รายได้ของสวอันนี้อ้างอิงตามหนังสือ
คู่มือสิทธิประโยชน์ของสมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการ
ที่เผยแพร่ในปี สองห้าหกสอง นะคะ

ในนั้นกำหนดค่าตอบแทนสวไว้แบบนี้ค่ะ
มีทั้งหมดส่วนที่หนึ่ง
ส่วนแรกคือเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสว
สวจะได้รับเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่เดือนละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท
และได้รับเงินเพิ่มเดือนละ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท
รวมเป็นเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท

นี่คือเงินเดือนสวอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงินเพิ่มนี่คือเพิ่มจากอะไร
เขาจะมีเงินประจำตำแหน่งกับเงินเงินค่าเงิน
เงินเดือนเหมือนกับเขาจะได้สองก้อนอะ
เอาเป็นว่า ทางสอสอก็จะมีสองก้อนอย่างนี้แหละ

รัฐมนตรีนายกเนี่ยเขาก็จะมีสองก้อน
เอาเป็นว่ารวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยสวได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบบาท ไม่รวมไม่รวมไม่รวม อันนี้เงินเดือน อันนี้เงินเดือนเดี่ยวๆถ้าคำนวณเฉพาะแค่เงินเดือน ไม่รวมเบี้ยประชุมนะ เวลา เวลาไปประชุมอะไรต่างๆอีก
เป็นเงินเพิ่มสวสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน

เงินที่ต้องจ่ายให้สวคือ

ก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท

กับสมาชิกสวสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน

เงินประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท
เงินเพิ่ม สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
รวมเงินเดือนของประธานวุฒิสภา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
รองประธานอีกสองคนก็ได้จำนวนเดียวกันเพราะฉะนั้นในห้าปี
ประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาจะได้เงินรวมกันทั้งหมดนะคะ
คือคลังต้องจ่ายให้ประเทศต้องจ่ายให้เนี่ยคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท
เจ็ดล้านหนึ่งแสน ขออภัยเจ็ดล้าน ร้อยบาท ดิฉันตกเลขพี่อุ๋ยอ่านตัวเลข
นี่เฉพาะประธานวุฒิสภาใช่ไหมประธานวุฒิสภากับรองประธานวุฒิสภานะคะ
รวมกันแล้ว ห้า ปีเนี่ยเงินเดือนรวมกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาท
ขออภัยนะคะอะ รองประธานอ๋อรองประธานได้ลดหย่อนลดหย่อนลงมาหน่อย
คือรองประธานกับประธานเนี่ยจะเงินเดือนไม่เท่ากันนะครับ ต่างกันประมาณสัก สามพันกว่าบาท
มีมีประธานหนึ่งรองประธานสองนะครับแล้วก็สมาชิกอีกสองร้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ นี่นะฮะถ้ารองประธานสองคนเนี่ยคนละนี่นะฮะ หกล้านเออ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทต่อเดือน หกล้านเก้า รวมห้าปีก็คือ ล้านเก้า
ก็เกือบเจ็ดล้าน ครับอะมี กราฟิกอีกไหม
อะ เฉพาะเงินเดือนแล้วก็ค่าตอบแทนของสวรวมทั้งหมดแล้ว
สองร้อยห้าสิบ คน ใช้งบประมาณแผ่นดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาท
ห้าปี ครับ ห้าปีค่ะ พันเจ็ดร้อยกว่าล้านบาท อันนี้ไม่รวมเวลาไปประชุมแล้วมีเบี้ยประชุม
กรรมธิการอะไรต่างเยอะแยะเนี่ยนะฮะ อยากรู้ตำแหน่งผู้ช่วยก่อนไหมคะ
มีผู้ช่วยด้วยเขาแต่งตั้งผู้ช่วยได้ด้วย อะ ใช่ครับ
สวแต่ละคนสามารถแต่งตั้งคนช่วยทำงานได้ สามตำแหน่งรวมแล้ว แปด คน
ค่าตอบแทนได้ตามตำแหน่ง หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสวคนละหนึ่งตำแหน่ง
เดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อคน สอง ผู้ชำนาญการประจำตัวสวคนละสองตำแหน่ง
เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน สาม ผู้ช่วยดำเนินงานของสวคนละห้าตำแหน่ง
เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน เบี้ยประชุม เบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ประชุมอนุกรรมาธิการครั้งละ แปดร้อย บาท ระดับประธานวุฒิสภาจะได้เบี้ยประชุมครั้งละ สองพัน บาท
รองประธานได้ครั้งละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เบี้ยเลี้ยงต่อวันมีแบ่งนะคะ ครับ
ทำงานในประเทศได้วันละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคน ต่างประเทศเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อคน หืม
มีเบี้ยเลี้ยงในประเทศด้วยเหรอ เหรอ เอาก็มีเงินเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ รายวัน รายวัน
ก็มีเบี้ยเลี้ยงด้วยรายวัน ตกเดือนละเท่าไหร่ไม่รู้พี่อุ๋ยลองคูณดูนะคะ
วันละสองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อคนอะ ตกคนนึงได้เดือนเท่าไหร่ก็น่ะคูณสามสิบเข้าไป อืม
อันนี้ยังไม่ได้รวมสวัสดิการด้านอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล
เงินช่วยเหลือกรณีถึงแก่กรรมการจ่ายเงินเผื่อการศึกษาของบุตรคนที่หนึ่ง
คนที่สองไล่ตั้งแต่ระดับชั้นประถมมาศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปริญญาตรี
คือมันมีแฮชแท็กคำถามเพิ่มเติมนะในโลกออนไลน์หลังจากที่เกิดกรณีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ไหม ว่าสวมีมีไว้ทำไมใช่ไหม กับสวต้องทำ ใช่ค่ะ
ต้องฟังเสียงประชาชน ถ้าถามว่าตามบทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาเลยเนี่ย
ค่ะ มีหน้าที่เพื่ออะไรก็เป็นสภาที่จะคอยกลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านมาจากทางสภาผู้แทนราษฎร
อีกชั้นหนึ่ง อืม มีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย หรือว่าประชุมในกรรมาธิการแล้วก็เสนอเรื่องไปยังสภาผู้แทน
ให้เขาพิจารณาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ในบทเฉพาะการบังเอิญบังเอิญไปเขียนเอาไว้ตั้งแต่ยุคคสช. ค่ะ

คนก็เลยถามว่าสมมุตินะ
ถ้าประเทศไทยไม่มีสว ค่ะ

คือถามว่าสวจำเป็นไหมอย่างนี้เหรอคะ?
เขาก็เลยถามว่าถ้าประเทศไทยไม่มีสวจะเป็นอะไรไหม
แต่ว่าประเทศอื่นเขามีกันนะสภาสูงสภาล่างหรืออะไรอย่างนี้

มันต้องคานอำนาจการคอยตรวจสอบกันสองชั้น
เพราะว่าเรื่องกฎมงกฎหมายกันกรองต่างมันเรื่องใหญ่

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่พักก้าวไกลนะฮะ
คือเสียงสอสอได้มากที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงใช่ไหม

และในหลายจังหวัดเนี่ยที่เป็นสสเขตนะฮะ
เรียกได้ว่าบางจังหวัดนี่ยกจังหวัด
ล่าสุดจุดโฟกัสของเส้นทางการโหวตเลือกนายกเนี่ย
แล้วถูกมองไปที่ สองร้อยห้าสิบ เสียงของสว.
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยจะโหวตหรือไม่โหวตให้กับคุณพิธานะครับ
ซึ่งเราจะไปดูหน่อยนะฮะว่าที่มาของสวในตอนนี้เนี่ย
คนในขณะนี้มายังไงนะครับ
สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนแต่งตั้งมาโดย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะ
รักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
แต่งตั้งเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสองนะครับ
โดยมีที่มาอยู่สามแบบนะฮะ
คือมีสวที่แต่งตั้งจากตำแหน่งผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ
และประหลัดกระทรวงกลาโหมตรงนี้จะมีหกคน
มีสวที่มาจากการคัดเลือกกันเองของสิบกลุ่มอาชีพ นะฮะ
แล้วก็มีสวที่มาจากคณะกรรมการสัญหานะครับ
ซึ่งสวจากสิบกลุ่มอาชีพเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกกันเองก็จริง
แต่เขาเลือกมาแล้วสองร้อยคนจากสิบกลุ่มอาชีพเนี่ย
คอสชก็มาเลือกมาคัดให้เหลือห้าสิบคน

เขาสัญหามาสี่ร้อยคน แล้วทางหัวหน้าคณะคสชก็จะมาเลือกเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
รวมทั้งหมดก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบ
คนนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วคสชจะเป็นคนคัดเลือกทั้งหมด

แต่ถ้าตามรับนูนเนี่ยเดี๋ยวเขาหมดวาระ

ก็จะต้องมีการเลือกกันใหม่อันนี้จะไม่เกี่ยวกับคอสชแล้ว อ่า
ถ้าตามกฎหมายก็คือให้กลุ่มสาขาอาชีพเข้าไปเลือกกันเอง
รายชื่อของสวชุดพิเศษสองร้อยห้าสิบคนที่ประกาศออกมานะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทหารตำรวจนะฮะจำนวนร้อยกว่าคนนะครับ
มีชื่อมีนามสกุลคนที่คุ้นเคยอยู่มากมาย
อย่างเช่นพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์
หัวหน้าคณะคอสช พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณ
น้องชายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แล้วก็ยังมีคนหน้าซ้ำเคยรับตำแหน่งยุคคอสช.
แล้วได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสวอีกร้อยกว่าคนนะฮะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารยศในพล ร้อยกว่าคนอีก
สวที่นั่งควบสองตำแหน่งก็มีนะ
ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศนะฮะ โอ้
ส่วนกลุ่มสว ที่ไม่มีสิทธิ์โหวตเลือกนายก

ทบพบทรพบทอพบตร
ผบเหล่าทัพเหล่านี้เนี่ยมีจุดยืนในเรื่องการทำหน้าที่สว
ตั้งแต่ประกาศไม่รับเงินเดือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
และของงดออกเสียงในประเด็นทางการเมืองเพื่อ
เลี่ยงข้อคอลหาเรื่องการวางตัวไม่เป็นกลางทางการเมือง

นี่เป็นเจตนารมณ์ของผบเหล่าทัพที่ยึดเป็นแนวทางกันอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
คืออันนี้แปลว่าตั้งแต่หกสองแล้วเขาก็ไม่ได้โหวต
และไม่รับเงินเดือนด้วยอ่าคือมาประชุมนะฮะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองเนี่ย
ก็จะใช้สิทธิ์ในการโหวตนะครับ
เพื่อเป็นแนวทางในการโหวตนายกปีหกหกนะครับ
ไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็เดี๋ยวเราย้อนไปดูหน่อย
โหวตเลือกนายกเมื่อห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หลังผ่านการเลือกตั้งใหญ่สสเมื่อปีหกสอง นี่ฮะ
การโหวตในตอนนั้นถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
พักของทางฝั่งของเพื่อไทยกับอนาคตใหม่
ที่ได้อันดับสองเนี่ย เป็นแคนดิเดต
ของในส่วนของซีกของฝ่ายนั้นนะ เพื่อไทยกับอนาคตใหม่เนี่ย ค่ะ
ให้เป็นชื่อของแคนดิเดตนายกที่จะชิงตำแหน่ง ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของอีกซีกหนึ่งทางฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยเสนอชื่อ
แล้วตอนนั้นก็มีการโหวตกันนะฮะ คือในฝ่ายของ
รัฐบาลตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ห้าร้อยเสียง ของฝั่งคุณ ธนาธรเนี่ยได้สองร้อยสี่สิบสี่ ห้าร้อยนี่
คือรวมสวไปแล้ว ฝั่งรัฐบาลเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก่อนโหวตนายกนะคะ รวมแล้ว
ฝั่งของคุณธนทรคือ สองร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมสวสองร้อยสี่สิบเก้า เสียงคือโหวตให้ฝั่งพลเอกประยุทธ์หมดเลย
ก็เลยรวมสองร้อยห้าสิบเอ็ดกับสองร้อยสี่สิบเก้าเป็นห้าร้อย นี่ ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เลยได้เป็นนายก
แปลว่าปีหกสองพบเหล่าทัพทั้งหกก็โหวตให้พลเอกประยุทธ์ถูกไหมคะ
แต่ไม่ใช่ชุดนี้ไง ถูกไหมคะแต่ชุดชุดเดิม

ชุดปีหกสองคือโหวตให้แต่ว่าชุด ล่าสุดนี้เขาขอประกาศจุดยืนว่าขอเป็นกลางทางการเมือง
ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าผบเหล่าทัพทั้งหลายแล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะไม่โหวต